เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องไปช่วยเหลือชาวบ้านเพราะเขาแจ้งมาบอกว่า
งูเหลือมตัวยาวตั้งสามเมตรกว่ามันบุกเข้าเล้าไก่ไปกินไก่อีกแล้ว

บ้านเลขที่เหรอ เออจะได้รู้พิกัดแหละ ใช่ เลข

แปดทับหนึ่งชุมชนอุดมสถาพรตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เห็นไหม อ๋อนั่นไงเขียวเหรอคะ
มันไปซุกซ่อนอยู่ต้นไม้ตรงนี้มันหนีไงครับหนีความผิดติดตัว

สุดท้ายโดนกินไปกี่โตล่ะ

คือรวมกันไงเพราะว่าครั้งก่อนก็โดนไปแล้ว
มาครั้งนี้อีกคือสองตัวสองครั้ง
ไม่ใช่เป็นสองครั้งไปแล้ว
สรุปรวมเสียไปแล้วสามตัว

นั่นไงเจ้าของเขาก็เสียใจสิครับโอ้แต่พูดถึงเลี้ยงกงเลี้ยงไก่มันก็ต้องระวังจริงนะ ใช่ มันเป็นเป็นสัตว์ที่ถูกล่า
ไหมมันอยู่ในวงจรชีวิตมันวงเวียนชีวิตเลย โอ้โหไก่ต้องโดนงูกินอย่างนี้ แล้วไปโดนกินในเล้า